ครับ ก็ชาวบ้าน เขาบอกเขา รู้ ข้ามปี
เขารู้แหละว่าพระไม่ใช่ของเก่า
เขารู้แต่เขาเชื่อว่า
ที่ผ่านมาครูบาไก่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาตลอด

ที่วัดศรีจันทร์พระอารามหลวงเขตเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ย
มัชคีรีเนี่ยนะฮะมาจากคีรี
ที่อำเภอโคกโพชัยขอนแก่น
ชาวบ้านสองร้อยคนรวมตัวโดยนัดหมาย โดยนัดหมาย
มารวมตัวกันบอกขอพบเจ้าคณะ
บอกนี่ที่มารวมกันเนี่ยขอพบเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นหน่อย
ที่มารวมตัวกันเพื่อจะมาขอความเป็นธรรมให้กับครูบาไก่นี่
แรงศรัทธายังเยอะนะสำหรับครูบาไก่นะครับ ขอความเป็นธรรมให้พระครูบาไก่
ครูบาไก่ไม่ได้อวดอุตริ นะฮะ อุ้ย ถึงพี่หนุ่มเนี่ย อุ้ย นี่
พี่หนุ่มกัญชัยดูถูกชาวบ้าน นะฮะ ก็ว่ากันไปนะครับ
ตัวแทนชาวบ้านขอความเป็นธรรมให้กับครูบาคืออันนี้ชาวบ้านกว่าสองร้อยคน อืม ค่ะ
ออกมาขอความเป็นธรรมให้กับครูบาไก่แต่เจ้าคณะเนี่ยบอกแม่
อัตมาติดกิจนิมนต์ ไปต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้พบ นะฮะ
ปรากฏว่านางบุญกว้างนางบุญกว้างอายุสี่สิบแปดปีเปิด
เผยว่าตัวเองเนี่ยติดตามครูบาไก่มาสิบกว่าปีแล้ว ค่ะ
กระทั่งมีอิ๊กคิวกับบุ๋มเข้ามาอยู่ที่วัดเนี่ยแหละ อ่าสองคนนี้
ปัญหาทุกอย่างจึงเกิดขึ้นครับคนที่วิจารณ์แล้วก็กล่าวหาครูบาไก่
คือคนที่ไม่เคยมาสัมภาษณ์ในพื้นที่ไม่เคยมาทำบุญกับครูบาไก่
จึงไม่รู้ความจริงแล้วยังมาว่าคนขอนแก่นสมองน้อยอีก
ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเนอะ อืม นะฮะนี่กำลังศรัทธาครูบาไก่นะฮะ
สองร้อยกว่าชีวิต เขาบอกว่าเนี่ยยังมาหาตัวเองแบบมามาแบบ
เหมือนเหมือนมาว่าคนขอนแก่นสมองน้อยอีก ถ้าคุณเป็นคนที่รู้จริง อืม
รู้ทุกอย่างก็ขอให้ลงพื้นที่มาหาชาวบ้านมีเสียงไหมลูก
ลองไปฟังเอาไม่มี ไม่มี ทีเนี้ยมันมีมันมีป้ายที่เราเห็นใช่ไหมคะ
ที่บอกว่าหยุดใส่ร้ายพระครูบาไก่ อืม หลังจากที่ชาวบ้านกว่าสองร้อยคน
มารวมตัวกันโดยนัดหมายแพรรี่ไพรวันก็ฟาดเปรี้ยงกลับไป
เดียวกันชาวบ้านเขาบอกเขาโกรธนะอย่างปียาเนี่ย
คุณปียาอายุห้าสิบห้าปีเขาบอกเลยว่าเขาโกรธแพรรี่มาก อืม
เพราะอะไรไปดูถูกเกียรติหยามครูบาพระครูบาไก่ ครับ
พระสงฆ์ที่ชาวบ้านเริ่มใสศรัทธาแล้วยัง ดูถูกคนขอนแก่นอีกอืม
อยากให้แพรรี่มาให้รู้มาให้เห็นกับสิ่งที่ชาวบ้านเขาศรัทธาอืม
ไม่ใช่แค่ตามข่าวฟังคำบอกเล่าจากผู้อื่นแล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์ให้คนอื่นเสียหาย
ชาวบ้านไม่ได้ทำไม่ได้ท้าทายแต่อยากให้คนที่ไม่เคยรู้จักครูบาไก่มาดูความจริง
เป็นอยากที่วิจารณ์หรือเปล่าขอให้หยุดได้แล้ว ครับ
ขอร้องให้หยุดใส่ร้ายครูบาไก่ แพรรี่มาเลย บอก แพร รี่นี่ไง ชาวขอนแก่นเท่ากับมีแค่พวกจุดจุดจุด
ที่เป็นมนุษย์ป้าคลั่งพระหนุ่มจบแฮชแท็กไม่ใช่ประกันนะแต่เคลมเก่ง
อันนี้แรงมากศรัทธามาสามสิบปีนี่คือศรัทธาตั้งแต่พระเป็นตัวอ่อนในท้องแม่เลยเหรอคะ
เพราะว่าครูบาไก่อายุสามสิบ ทีนี้แพรรี่ค่ะออกมาฟาด ใช่ครับ
คุณคุณท่านนี้แหละชาวบ้านท่านนี้แหละที่บอกว่าให้หยุดใส่ร้ายครูบาไก่
คุณแพรรี่บอกว่าดิฉันไปใส่ร้ายพระไก่ยังไงคะคุณป้าใส่ร้ายว่าท่านเล่นบานาน่าโบ๊ท
ขี่เจ็ตสกีซ้อนท้ายผู้ชายแบบนี้หรอคะ ใส่ร้ายว่าพระพุทธรูปที่ท่านไปขุดมาเป็นของเก๊ อืม
แบบนี้เหรอคะถ้าการนำเสนอข้อเท็จจริงหรือการตั้งข้อสงสัยคือการใส่ร้าย
ดิฉันก็จนปัญญาที่จะโต้แย้งกับคุณป้านะคะ ครับ
ดิฉันอยู่กับพระศาสนามานานดิฉันเข้าใจดีว่า
มีต่อพระที่ตนเองนับถือมันเป็นยังไง

ร้องไห้ขอให้พระที่ฉันบวบกลับไปเป็นเจ้าอาวาสเหมือนเดิมเหรอคะ

โดยที่สุดแล้วคุณป้าต้องแยกแยะนะคะ
ความเชื่อกับความจริงอาจไม่ใช่สิ่งเดียวกัน
ศรัทธากับความถูกต้องเป็นคนละเรื่อง
คือความศรัทธาอาจเป็นสิทธิส่วนบุคคลได้
แต่ความถูกต้องเป็นเรื่องของพระศาสนาโดยรวมค่ะ
ถ้าเราบอกว่าเราเป็นพุทธศาสนิกชน

ซึ่งมักตั้งอยู่บนพื้นฐานของความอคติ
คือลำเอียงด้วยรักลำเอียงด้วยหลง

ความจริงหรือถูกต้องที่ดิฉันเอ่ยถึง
ไม่ว่าคุณป้าหรือดิฉันหรือใครก็ตาม

ไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงหรือบิดเบือนให้มันกลายเป็นอื่นไปได้
วงเล็บเอ่อรวมไปถึงไม่มีสิทธิ์ห้ามไม่ให้ใครพูดด้วยนะคะ
สนิมย่อมเกิดแต่เนื้อในตนนะคะคุณป้า

พระไก่จะเป็นพระไม่เป็นพระ
สิ่งที่พระไก่ทำจะถูกหรือผิด
นั่นเป็นเพราะตัวของพระไก่เองค่ะ

ไม่มีอำนาจเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงอันนี้ได้
ขอให้คุณป้าเข้าใจเสียใหม่นะคะ

เหมือนทางเจ้าคณะออกมาบอกมั้งคะว่า
ไม่ได้ถือว่าเป็นการอวดอ้างอุตริ ไม่

เอาจริง ถ้าสมมุติเราพูดกันแบบตรงถามว่าผิดไหม อย่างที่บอก
โอเค มันไม่ มันไม่ใน ความรู้สึกของตัวเองในฐานะตัวเองสายมูอะ ไม่ได้ อาบัติปาราชิกไม่ได้ เข้าข่ายค่ะ ค่ะ

สมัยก่อนอะถ้าสมมุติเราตอนพระพุทธเจ้ายังอยู่ตอนที่เขาเขียนบัญญัติกันอะ อืม
มันก็คงยังไม่ก็อาจจะมีตุ๊ดแต่เราก็ยังไม่เกิดกันไหม

หมายถึงว่าประวัติของพุทธเจ้าอย่างนี้หรอ?
พระพุทธเจ้าคงจะไม่มีพุทธธรรมนายจนถึงทุกวันนี้
ว่าวันหนึ่งจะมีแฟชั่นเซ็ตเกิดขึ้นในน้ำตก

หรือแบบว่าวันหนึ่งจะมีการขี่เจสกี
มันก็ไม่ได้มีบัญญัติเกิดขึ้นอะอ่า
คือมินว่าตรงนั้นมันก็เปลี่ยนไปตามการเวลาตามยุคสมัย
แต่ที่แน่สิ่งที่มันบรรยัติเอาไว้ก็คือ
การครองสมณสงฆ์ที่ควรจะเป็นของพระ

ใช่คือตรงนั้นอะไม่ว่าอดีตหรือปัจจุบันอะ
มันยังคงอยู่ว่าพระสงฆ์ควรที่จะเหมือนกับว่า

วางตัวยังไงให้เหมาะสมกับผ้าเหลือง
ที่เป็นตัวแทนของ ข่าวพระเยอะ
พี่ไปดูเทปเทปหนึ่งที่คุณพี่ดูสัญญาเคยสัมภาษณ์เอาไว้
พี่ดูสัญญาสัมภาษณ์ดีมากเลยเว้ย

เขาบอกเขาก็แค่เป็นคนคนหนึ่ง
ที่ติดใจในในชุดยูนิฟอร์มของพระ

แค่ว่ามันไม่ต้องทำอะไรดี

คือปล่อยใจให้ว่างละให้ได้ตัดให้ได้
เมื่อก่อนเขาเคยต้องเช้ามาต้องวุ่นวายกับเสื้ออย่างพวกเรา
หน้าผมผมตาคีบอะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งเขารู้สึกเขา happy อ่าฮะ
กับการที่เขาใส่แค่จีวอนอันเดียว

แค่เอาชนะจิตของตัวเองให้ได้
ฟังคำนั้นปุ๊บเออจริงหน้าที่ของพระมีแค่นั้นจริงนะไม่ใช่
ก็เดี๋ยวนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใช่ไหมคะพระพุทธคือพระพุทธเจ้า
พระธรรมก็คือพระธรรมคำสอนของศาสนาพุทธใช่ไหมคะ
พระสงฆ์ก็เป็นตัวแทนในการเผยแผ่ศาสนาถูกไหมครับ
ถือว่าเป็นตัวแทนที่จะคอยเหมือนกับเผยแผ่คำสอนเป็นสัญลักษณ์เป็นอะไรอย่างนี้ถูกป่ะคะ
แต่มินว่าอันนี้คือเข้าถึงแก่นของพุทธศา
ศาสนา พี่ฟังปุ๊บนะเว้ยเออว่ะพี่ดูสัมภาษณ์ดีมากเลย
แบบพี่ดูฟังพี่ดูพูดอะ นั่งฟังพี่ดูสัญญาแบบเมื่อคืนทั้งคืนแบบ อืม
แล้วอ๋อแล้วเราอ่านข่าวพระอะ รู้สึกเขาจะเคยเป็นนายแบบดาราด้วย อ๋อเหรอ
แล้ววันหนึ่งเขาก็ศึกเขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจจะบวชนานหรอกอืม
เขาก็รู้สึกว่าแค่วันหนึ่งใส่จีวอนขึ้นไปปุ๊บพี่มันสบายดีเนอะ
รู้สึกว่าวันหนึ่งมันไม่ต้องไปฟุ้งซ่านอะ คือมันละทางโลกอะเนาะ
ไม่รู้ละหรือเปล่าแต่มันเขาแค่บอกว่ามันไม่ต้องไปฟุ้งซ่าน
มันแค่ชนะว่าอยู่กับตัวเองยังไงให้ได้เยอะที่สุด ถูกต้อง
สิ่งที่เขาต้องปฏิบัติแต่ละวันมันมีแค่สิ่งที่แบบไม่กี่อย่างเอง
แต่ว่าต้องทำให้ได้นะนะฮะก็คือละละทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วก็ปฏิบัติตัวปฏิบัติทำให้ดีแล้วก็เกิด ลองไปหาดู
แล้วเขาบอกว่าโอเคเขาใช้คำนี้เลยนะว่าเขาติดใจในยูนิฟอร์มของพระสงฆ์
เพราะ มันไม่มีอะไรเลย อืมอืม
มันมีแค่ผ้าผืนเดียว ครับอืมนะฮะ
คือมินว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็จริงพระพยอมเคยพูดประเด็นแบบนี้
เคสที่เป็นพระสงฆ์หลายเคสก่อนหน้านี้มานานแล้วว่า
จริงอยู่ว่ามันอาจจะไม่ได้ผิดกฎของสงฆ์ไม่ได้ถึงขั้นอาบัติปาราชิก
แต่สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลก็คือโลกะวัชชะหรือว่าโลกติเตียน
ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่ได้ผิดปลงอาบัติก็พอหรือว่า
เออโอเคผิดไปแล้วเราทำใหม่หรืออะไรยังไงไม่ได้เห็นว่ามันผิดร้ายแรงขนาดนั้น
คุณก็ต้องยอมรับกับผลที่มันเกิดขึ้น
คือชาวบ้านเขาจะยังศรัทธาคุณอยู่ไหม
สมมุติว่าโอเคชาวบ้านสองร้อยคนนี้บอกว่าเขายังศรัทธาในครูบาไก่
ฮะก็เป็นสิทธิ์ของชาวบ้าน แต่ชาวบ้านคนอื่นๆสังคมหรืออะไร ถูก
ยังไงเราก็ต้องยอมรับ นั่นก็คือผลที่คุณต้องยอมรับเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากกรรม
การกระทำของคุณเองมากกว่าสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ศรัทธาของประชาชนด้วย
อืมคือมินว่าบางทีมันต้องกลับมาจุดเริ่มต้นที่ง่าย
ก็คือพระธรรมคำสอน และอีกอย่างหนึ่งคือวันนี้ก็ต้องยอมรับ
ว่าธุรกิจที่ดีที่สุดคือธุรกิจความเชื่อ ต้องป่ะ ถูก ใช่ใช่ค่ะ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
คำสอนมากขึ้นอะมินว่าอันนั้นดีเพราะมันก็คือการเผยแผ่ศาสนาอย่าง
แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องไม่ลืมว่าถึงจะเป็นพระก็เป็นมนุษย์
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ถูกต้องกับถูกใจมันก็ต้องแยก
การที่พระที่เราถูกใจเขาทำผิดกฎของของสงฆ์

คือมันก็ต้องมันก็ต้องแยกแยะเพื่อปกป้องพุทธศาสนา
แต่เราเองก็ไม่ได้แปลว่าการที่สมมุติถ้าพระรูปนี้เขาไม่ได้เป็นพระต่อไปแล้วเนี่ย
ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะสูญสิ้นศรัทธาในศาสนาพุทธหรือเปล่า

มันเดินมาถามฉันโอ้ยเรากำลังทำบุญสร้างโบสถ์สร้างโบสถ์กันใหญ่เลย อืม

สร้างไปเขามีคนอยู่กันกี่คนอะ
ทำไมสร้างย้ายใหญ่ก็อยู่กันแค่สามสี่คนเอง
ว่ะมันน่าคิดเหมือนกันเนาะ

จริงไหม แล้วสร้างเพื่อให้คนสามสี่คนอยู่มันใช่แล้วเหรอ บาปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ใช่ อืม
แต่เฮ้ยบางทีหลานตัวเองถามมาก็อุ้ยทำไมลูกถามอย่างลุงอย่างนั้นเลยลูก
เพราะเด็กเขาคงคิดแบบว่าธรรมชาติเขาไม่ได้คิดร้ายอะไร
คนก็เห็นว่าเออวัดบางที่ก็เล็กเชียว
แบบเหมือนกับว่าก็ยังไม่ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีหรือยังไม่ได้รับการบูรณะที่ดี
แต่ต่างจังหวัดอย่างเหมือนอะง่ายเหมือนของตักบาท
ของกรุงเทพเนี่ยเหลือกินเหลือใช้

ขนาดมีการแบ่งโคราชโคราชทับที่กันเห็นป่ะ
แต่พระต่างจังหวัดไม่มีไม่มี
ก็แปลกกันไปเขาก็เลยบอกว่าถ้าสมมุติเราตักบาท
แล้วเอาไปให้กับพวกโฮมเรสที่แบบไม่มีเงิน ค่ะ

อะไรคือการบัญญัติ ถูกต้อง
อะเดี๋ยวจบข่าวนี้ก็เชิญคุณผู้ชมทำวัดเย็นกันเลยนะ
โอ้โห ดูมิ้นจริงจัง นะฮะ เออดูแบบ มาก

ไม่แค่แบบคือคือมิ้นท์นับถือคริสต์
แต่ว่าเหมือนจริงในทุกศาสนามันก็มีเคสแบบนี้เหมือนกันหมด
เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราทุกคนไม่ว่าจะศาสนาไหนมันเป็นมนุษย์อะค่ะ

ทำได้ดีเท่าพระศาสดาหรือพระเจ้าหรืออะไรอยู่แล้ว
เราก็แค่ยึดตามหลักคำสอนแล้วเราจะไม่ผิดหวัง
ใช่เพราะฉะนั้นก็ยึดตามคำสอนอย่างที่มิ้นบอกน่าจะดีที่สุดนะฮะ สดกว่าไทย